คือร้องดา

สมกับเป็นวันขึ้นปีใหม่จริงนะครับก็
เรียกว่ามีความสุขกันทั้งห้องทรงนี่เต้นกัน

แน่นอน นี่ฝึกมาเพื่อรายการร้องได้ให้ล้านเลยใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะ โอ้เก่งมากเอาปรบมืออีกทีนึง
คือตั้งใจแกะมาให้เลยทั้งเนื้อร้องทั้งท่าเต้นนี่เป๊ะมาก
ว่ามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่จบจากรายการของเราไปแล้ว
ประสบความสำเร็จในชีวิต
กุ๊กกิ๊กคะ โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร อืม
หนูอยากเป็นดาราค่ะ
ยุคใหม่เร็วสามารถเรียนรู้ได้เร็วมีอะไรให้เราดูเป็นตัวอย่าง
ถ้าเราดูอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีแล้วเราทำตามอย่างแน่นอนค่ะชีวิตเราก็จะมีแต่สิ่งที่ดีนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้ากุ๊กกิ๊กอยากเป็นอะไรสิ่งที่สำคัญเลยอย่าลืมตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีของครอบครัว
เชื่อมั่นเหลือเกินว่าถ้ากุ๊กกิ๊กอยากเป็นดาราไม่ไกลเกินฝันค่ะกุ๊กกิ๊กถ้ากุ๊กกิ๊กมีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ
และวันนี้นะครับ ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
วันนี้เป็นเทปพิเศษต้อนรับวันสงกรานนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องกุ๊กกิ๊กนะครับ
แล้วก็ครอบครัวนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ชายแล้วก็น้องสาด้วยนะครับ
ที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราอีกครั้งหนึ่ง
ก็ขออวยพรให้น้องกุ๊กกิ๊กและครอบครัวประสบความสำเร็จในชีวิต
แล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันนานต่อไปนะครับ

กุ๊กกิ๊กเนี่ยถือว่าเป็นเทปที่คนดูเยอะที่สุด
มาอีกคนนึงค่ะเป็นเทปที่คนพูดถึงเยอะที่สุด
กับเด็กตัวเล็กที่ไม่เคยเจอคุณพ่อเลยนะคะ
ขาดความอบอุ่นจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่อยู่กับคุณยาย
เป็นเด็กตัวเล็กที่อยากให้คนอื่นเรียกตัวเองว่าพี่
หลังจากที่มาออกรายการของเราไปแล้วนะคะ
ชีวิตของน้องก็เปลี่ยนไป

ตอนมาที่มาร่วมรายการของเราครั้งแรกเนี่ย

ค่ะนะครับแต่คุณผู้ชมมาดูตอนนี้สิครับ

แต่ก่อนจะพบกันไปดูสิคะเรื่องราวชีวิต
หลังจากออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตไปแล้ว

สวัสดีครับ พี่ออโต้นะครับ

ตั้งแต่พี่ออโต้ออกรายการร้องได้ให้ล้านไป
ชีวิตพี่ออโต้ก็ดีขึ้น

แล้วก็มีความสุขมีความอบอุ่น
เพราะว่ามีพ่ออุปถัมภ์สองคน
แล้วก็แม่อุปถัมภ์อีกสองคนครับ
ผมก็อยากบอกพ่ออุปถัมภ์กับแม่อุปถัมภ์ครับ
และก็ผู้ชมทุกๆท่านว่า
ผมขอขอบคุณนะครับที่ส่งเงินมาให้ผม
ก็ขอขอบคุณพี่เป๊กกี้นะครับ
ที่ให้เงินมาซื้อเครื่องทำน้ำอุ่น
พี่ออโต้คิดถึงพี่เป๊กกี้เวลาที่อาบน้ำทุกวันเลยครับ

ออโต้เขาเป็นเด็กร่าเริงแล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนๆแหละครับ
มีความชอบกีฬาและดนตรี
ความจริงเด็กน้องออโต้เขาก็เป็นเด็กที่น่าสงสารแหละครั
ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับยาย
ถือว่าน้องออโต้นั้นนะเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวที
ทั้งต่อต่อยายต่อผู้บุปการคุณ
แล้วก็รวมทั้งมีจิตอาสาที่อยากจะช่วยเหลือทางสังคมด้วย
มีคนใจบุญรู้ว่าพี่โต้ชอบเล่นดนตรี
ก็เลยยื่นเงินมาให้ซื้อดุริยางค์
กองใหญ่ กองสาม ฉาบ
ฟีโรเดียน นิ้งหน่องครับ
ก็ขอขอบคุณท่านใจบุญที่ซื้อเครื่องดนตรีให้กับโรงเรียนครับ
เรียกได้ว่าคืบหน้าไปเยอะมาก

โอ้โหหัวใจเบิกบานมากค่ะคุณป่า

เพราะว่าตอนนี้กำลังตื่นตะลึงแล้วก็ปลื้มใจมากเลย

ไม่รู้สิว่าตอนนี้จะโตขึ้นเป็นนุ่มขนาดไหนแล้วนะครับ

เสาหลักตัวน้อยคอยสู้เพื่อยายครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาเจอกันนะฮะ

วันนี้แต่งตัวดูเป็นเด็กเมืองนะ

วันนี้พี่ออโต้มากับใครบ้าง
มากับคุณยายครับ สองคนเหมือนเดิมนะ

สวัสดีเจ้า

เพิ่งเพิ่งศึกมาใช่ไหม

ไปบวชอะไรมาคะพี่ออโต้ บวช

อ๋อ น้องชายเสีย
ก็เลยบวชพี่โต้บวชให้

เรื่องราวชีวิตเนี่ยก็สุดแสนจะเข้มข้น
ตอนนั้นก็คิดถึงคุณพ่อด้วย

ที่คือไม่เคยกอดพ่อเลย
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้กอดคนที่เป็นผู้ชาย

แล้วก็ให้ลองหลับตาให้ลองคิดดูว่า

เป็นอะไรที่ทราบซึ้งมากแต่ตอนนี้
ชีวิตของออโต้ไม่ได้

อุ่นแบบไหนบ้างครับไหนลองเล่าให้พี่เป๊กฟังหน่อย
ก็มีพ่ออุปถัมภ์

จากประเทศ ลาว แล้วก็รังสิตจากกรุงเทพครับ ประเทศลาว
แล้วก็แม่อุปถัมภ์จากประเทศรัสเซียสอง
เขาดูรายการร้องได้ให้ล้าน

พ่อแม่อุปถัมภ์นี่เขาดูแลเรายังไงบ้างคะ?
ส่งเงินเป็นรายเดือนมาให้ใช้ครับ

เคยครับ ครับ เคยพบทั้งสี่ท่านแล้ว
ก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว

มีผู้ชมทั้งในประเทศลาวด้วย
ทั้งในต่างประเทศไกลยุโรป

หลังจากมีคุณพ่ออุปถัมภ์สองคน

ก็มีความสุข
มีความอบอุ่นมีความรักครับ

อยากสนับสนุนเครื่องดนตรีให้ออโต้

ให้เพื่อนที่โรงเรียนเล่นครับ

กองดุรยางทั้งวงเลยเหรอ ตอนที่ออโต้บอก ครับ

ต้องใช้เงินซื้อเนี่ยออโต้บอกว่าต้องซื้อเท่าไหร่ครับ

ก็คือตอบไปแบบภาษาเด็กอะเนาะ

ความน่ารักก่อน

โต้ต้องใจดีทำไมพี่ออโต้ต้องเอาเงิน

เพื่อซื้อกองดุริยางด้วย ก็อยากให้เพื่อนๆได้เล่นดุริยางกันทั้งวงครับ
ไม่เสียดายหรอกครับ เสียดายไหมมันเป็นเงินของเรานะ
เราเป็นคนหามา ไม่เสียดายครับ ขอให้เพื่อนมีความสุขก็พอแล้วครับ
แต่ด้วยพลังแห่งความดีค่ะครับผมแค่คิดในเรื่องดีสิ่งดี
ก็เกิดขึ้นได้พอผู้ใหญ่ใจดีท่านทราบนะคะว่าเอ๊ะราคาอุปกรณ์เครื่องดนตรีของดุริยางทั้งวงเนี่ยมันแสนแปด
ท่านก็เลยซื้อให้ทั้งหมดด้วยเงินของท่านเองค่ะโดยที่ไม่ต้องใช้เงินของน้องออโต้เลยปรบมือให้ท่านด้วย
และนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะยังให้ทุนการศึกษานะคะเพื่อนพี่ออโต้
ทั้งโรงเรียนนะคะทั้งโรงเรียนนะคะคนละห้าร้อยบาทค่ะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คน นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คนให้ทุนคนละห้าร้อยบาทก็เป็นเงินประหนึ่งร้อย
มาณเจ็ดหมื่นสองพันบาทนะครับอันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ใจบุญท่านนี้มากเลยนะครับเพราะว่าการให้การให้แบบนี้มันมีประโยชน์นะครับสำหรับ เด็กอีกหลายคนทีเดียว
เพราะบางคนอยากเล่นดนตรีอยากทำนู่นทำนี่แต่ว่าบางทีโรงเรียนไม่มีงบจะทำให้
ค่ะนะฮะพี่ออโต้คะหลังจากเราได้อุปกรณ์ดุรยางแล้วที่ ท่านผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้เรา
พอเพื่อนได้มาเล่นด้วยกันพี่ออโต้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับ มีครับ มีความสุขไหม
ทำให้เราอารมณ์ดีไหมเล่นดนตรี ครับ พี่ออโต้ครับอยากจะขอบคุณอะไรท่านบ้างคะ อารมณ์ดีครับ
ก็ขอขอบคุณผู้ใจบุญที่ ที่รู้ว่าพี่โต้ชอบเล่นดนตรี
ก็เลยซื้อเครื่องดุริยางให้กับโรงเรียนครับก็ขอขอบคุณครับ
เป็นนุ่มน้อยตัวสูงที่พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ รักหมด
คุณยายคะมาครั้งนี้เนี่ยดูหน้าคุณยายเจี๊ยบเนี่ยมีความสุขเหลือเกิน
มีความสุขไหมคะคุณยาย มีความสุขค่ะเพราะ ออโต้เขาจะบอกว่า
ยายครับยายครับ ไปที่ไหนมีแต่คนทักว่านี่น้องออโต้ร้องได้ให้ล้านใช่ไหม
อย่างนี้มีคนยายยายแต่งตัวหน่อยนะ
เขาบอก อย่างนี้ค่ะ ค่ะอยาก ให้ยายมีความสุขอยากให้ยายยิ้ม อยากให้ยายดูดีหน่อย ใช่
อยากให้ยายมีเสื้อผ้าแต่งมั่งอย่างนี้ค่ะเขาก็จะพูดตลอดอย่างนี้
มีหน้าเรามารอบนี้คุณยายเจี๊ยบสวยขึ้นนะเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ สวยสมวัยค่ะคุณยายน่ารักมาก
คุณยายภูมิใจในตัวอะไรหลานบ้างคะ ที่สุดเลยค่ะทุกอย่างเลยค่ะ
เขาเป็นคนแบบว่า ไม่ดื้อ เขาได้ได้เกียรติบัตรเด็กดีเด่นของโรงเรียนสองปีซ้อนเลยค่ะ
อยากให้ออโต้นะ ยึดมั่นในความน่ารัก ในความกระตันยูในความอ่อนหวานทั้งหมดนี้ไว้
ตราบนานเท่านาน และที่สำคัญนะขอบคุณมากเลยที่ทุกครั้งที่ ครับ
อาบน้ำมันนึกถึงพี่เป๊กจริงป่ะ จริงป่ะพอน้ำอุ่นปุ๊บโอ้ยพี่เป๊กกี้อย่างนี้เลยจริงๆอะเหรอ
ครับแค่ได้ยินก็มีความสุขแล้ว โอ้โหนี่ดีนะที่พี่เป๊กกี้เนี่ยเขาบริจาคเครื่องทำน้ำอุ่น
ถ้าพี่เป๊กกี้เขาบริจาคสุขภัณฑ์เนี่ย ทุกครั้งที่น้องออโต้ ก็จะนึกถึงหน้าพี่เป๊กกี้
เวลาไหนก็ได้ที่ออโต้คิดถึงพี่เป๊กกี้พี่เป๊กกี้มีความสุขหมดเลยนะ
ออโต้ครับวันนี้ มาแล้ว ร้องเพลงไหมครับเนี่ย
ร้องครับ ต้องร้องเนาะ ร้องสักกี่เพลงดีครับเมื่อกี้นี้กุ๊กกิ๊กเขาร้องไปร้อย
เพลงเลยนะ ออโต้จะร้อง

จะร้องกี่เพลง ออโต้เพลงที่เตรียมมาให้ หนึ่งเพลงครับ
คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
พี่ออโต้ก็ยังคงเป็นเด็กที่มีความกตัญญูและเป็นที่รักของคุณผู้ชมตลอดมา
ช่วงหน้าพี่ออโต้จะมายืนร้องเพลงให้กำลังใจนักสู้ชีวิตทุกท่านบนเวทีแห่งนี้
จะทราบซึ้งกินใจขนาดไหนอดใจรอฟังกันนะครับ
ที่รักและคนเชื่อ
มัน ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต